คนได้ไปก่อเหตุชิงรถจักรยานยนต์คือเอารถจักรยานยนต์ขโมยเข้ามาแล้วก็ไปพ่นสีใหม่
ผู้ต้องหาเนี่ยจับได้บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะก่อเหตุ
จะนำรถไปคืนแล้วแต่ว่าตำรวจเองเขาไม่ปักใจเชื่อ
เชื่อว่าที่ทำลงไปเนี่ยจะเอาไปขี่อวดสาวในช่วงวันวาเลนไทย
ค่ะก็เลยมาก่อเหตุเนี่ยนะก่อนคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
นี่เป็นภาพที่ตำรวจชุดสืบสวนสภแคนดงไปจับกลุ่มตัวนายมานิต
เสมียนรำอายุสามสิบปีแล้วก็นายทวีชัยว่องไวอายุยี่สิบสองปี
ตามไปจับได้ที่บ้านพักในจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะคะ
ในตำบลหนองใหญ่หลังร่วมกันก่อเหตุใช้อาวุธปืน
ชิงรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นชายสองคนที่ขี่ซ้อนกันไปตามถนน
ตั้งแต่วันศุกร์ตั้งแต่วันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สอบสวนทราบว่าคืนวันเกิดเหตุนายบีนามสมมุติอายุ สิบแปด ปี ซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ในพื้นที่ตำบลดงพลองอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์
แต่พอไปถึงหน้าโรงเรียนดงพรองผู้ต้องหาสองคนที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปเนี่ย
ปาดหน้าเขาแล้วก็ใช้ปืนไปชิงรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหาย
จากนั้นเนี่ยนะก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพักในตำบลหนองใหญ่
กลับมาบ้านก็ใช้สีสเปรย์ไปพ่นทับสีเดิมของรถ
คือเปลี่ยนจากสีฟ้าให้เป็นสีแดงแล้วก็ขี่ไปซ่อน
เอาไว้ที่ป่าอ้อยใกล้กับหมู่บ้านกระทุ่มก่อนจะถูกตามจับกลุ่มตัวได้เนี่ยนะ
หลังจากเปลี่ยนสีเดิมนะคะนี่สีเดิมที่นานา
แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนสีให้กลายเป็นสีแดง
นายมานิดและนายทวีชัยผู้ต้องหาเขารับสารภาพว่า
ชิงรถจักรยานยนต์จากผู้เสียหายจริงแต่ไม่ได้ใช้อาวุธปืนตามที่ผู้เสียหายกล่าวอ้าง
เพียงแค่พูดข่มขู่ว่าจะยิงเท่านั้น ก่อนที่ผู้เสียหายจะทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนีไป
หลังจากนำรถไปซ่อนในป่าอ้อยตั้งใจว่าจะย้ายรถไปจอดทิ้งไว้ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
เพื่อให้ชาวบ้านแจ้งตำรวจนำรถไปคืนเจ้าของ ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจชิงรถจักรยานยนต์คันดังกล่าว
แล้วก็นำไปซ่อนไว้ในป่าอ้อยซึ่งคาดว่าผู้ต้องหาเนี่ยน่าจะก่อเหตุ
เพื่อนำรถเนี่ยไปอวดหญิงในช่วงวันวาเลนไทน์เพราะว่าทุกๆปี
ก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์แต่งซิ่งแล้วก็รถโบราณไปรวมกลุ่มกัน
ที่บริเวณสวนสาธารณะริมแม่น้ำมูล เบื้องต้นก็แจ้งข้อหานะคะ
ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนและกระทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัว
ก่อนคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ